อะตามกันต่อหน่อยแหมเมื่อกี้ได้ยินคำว่าโยนทิ้งน้ำ
มันก็อดนึกถึงเคสนี้ไม่ได้เนอะน้องวัยแปดเดือน
ที่แม่เขาบอกโยนทิ้งน้ำใช่ไหม ใช่คือเชื่อว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่คงขยาดคำว่าโยนทิ้งน้ำไปเลยจริง
เพราะว่าวันนี้กี่วันแล้วคะพี่อุ๋ย ยี่สิบสี่วันแล้ววันนี้ ยี่สิบสี่
ยังไม่เจออะไรเลยคุณผู้ชมเขาดำนักประดาน้ำเอ่ยตำรวจน้ำเอ่ย
กู้ภัยเอ่ยคือดำกันจนตัวเปื่อยหมดแล้วนะคะ นี่คือภาพล่าสุดวันนี้ใช่ไหม
ล่าสุดวันนี้นี่ตำรวจน้ำแปดนายเนี่ยเขาคือเขาต้องมีการปรับแผนใหม่หมดเลยพี่อุ๋ย
เพราะว่าคือจากที่ดำดำมาตั้งแต่แรกเนอะตั้งแต่ที่เด็กหาย
ตั้งแต่ที่ยังมีชายเสื้อเหลืองอยู่เขาก็ดำกันมาตลอดจนกระทั่งเมื่อสองวันก่อนยอมสารภาพว่า
อ้าว ไม่มีชายเสื้อเหลืองแล้วแต่โยนลูกลงน้ำเขาก็ยังดำกันอย่างต่อเนื่อง
แต่คือมันไม่เจออะไรเลยค่ะไม่เจอแม้แต่เบาะแสไม่เจอแม้แต่เสื้อผ้า
คือไม่เจอร่องรอยอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวตำรวจบอกว่า ไม่ได้แล้ว
ปรับแผนดีกว่าอืมปรับแผนใหม่เลย วันนี้ค่ะ ยังไงดี
กองบังคับการตำรวจน้ำนะคะเอาตำรวจน้ำมาแปดนาย ครับ
เอาเรือยางติดเครื่องยนต์ลาดตระเวนมาด้วย อันดับแรกแบ่งนักประดาน้ำก่อนเลย
ให้เป็นชุดละสี่นายช่วยกันเอาซากผักตบชาวาออกก่อน
ตอนนี้เนี่ยมุ่งเป้ามาที่แม่น้ำท่าจีนแทนแล้วนะคะ
เพราะคลองท่อคือหาวนไปวนมาวนไปวนมาทุกตารางนิ้ว

วันนี้เนี่ยจะหาทั้งหมดสามจุดเลยค่ะระยะทางรวมสามจุดคือหนึ่งกิโลเมตร
จุดแรกจะไล่ตั้งแต่พื้นที่ป่าโล่งใกล้เคียงกับบ้านของเด็ก
ยาวมาจนถึงปากคลองท่อก็คือจากบ้านมาถึงเส้นทางปากคลองท่อนะ
ระยะทางจากตรงนั้นเนี่ยคือหนึ่งร้อยเมตร
จุดที่สองนะคะก็คือจากปากคลองท่อเชื่อมต่อไปที่แม่น้ำท่าจีน
ไปจนถึงวัดศิลามูลระยะทางห้าร้อยเมตร
จุดที่สามคือจากหน้าวัดศิลามูลไปจนถึงท้ายวัดศิลามูลระยะทางสี่ร้อยเมตร
รวมสามจุดก็คือค้นหาตลอดแนวระยะหนึ่งกิโลเมตร

ส่วนอีกชุดหนึ่งจะให้ใช้เรือท้องแบนขี่ลาดตระเวนดูบริเวณผิวน้ำหาสิ่งผิดปกติ
ก็จะเริ่มตั้งแต่จุดที่ใกล้เคียงบ้านเด็กไปจนถึงวัดศิลามูล
ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรเหมือนกันทำควบคู่กันไปเลย
ทีนี้นักประดาน้ำจากกองบังคับการตำรวจน้ำที่เข้ามาร่วมค้นหาตั้งแต่วันแรกเนี่ย
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะบอกว่า

เพราะฉะนั้นไอ้การลงไปงมตามจุดต่างมันค่อนข้างยาก
แล้วจุดตรงนี้เนี่ยใต้น้ำมันมืดมากก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรทัศนวิสัยไม่ค่อยดี
แต่ตลอดระยะเวลาการค้นหาหลายวันที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกอะค่ะ
อย่าว่าแต่ร่างของเด็กเลยร่องรอยอะไรที่มันจะเป็นเบาะแสไม่เจอสักอย่าง

อุปสรรคอะไรมันมีเยอะไหมตรงนี้

และพวกต่อไม้พวกอะไรครับ
ไม่เจอไม่เจอร่างไม่เจออะไร ไม่เจอเลย

แล้วตกลงไอ้ภารกิจที่เอาลูกหมูมาโยนดูว่า

คือเมื่อวานทีแรกจะทำกลางวันแล้วก็มีรายงานว่า
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทำช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่แม่ของเด็กสารภาพดีกว่า
ช่วงเช้ามืด ตีห้าอะไรอย่างเงี้ย

เอาเหรอ สรุปก็คือสั่งยกเลิกนะคะ
จะไม่จำลองเหตุการณ์เอาลูกหมูโยนลงไปแล้วถามว่าทำไม

เพราะว่าสภาพกระแสน้ำเอ่ยสภาพแวดล้อมในน้ำเอยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว

เพราะว่าวันที่แม่เด็กเขาบอกเนี่ยก็คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์

วันนั้นผักตบชาวาเศษสวะกอมงกอไม้มันเยอะแยะไปหมด

วันนี้เขาเคลียร์พื้นที่เพื่อตามหาร่องรอยของเด็ก
ตามคำสารภาพกล่าวอ้างของแม่เนี่ย

สภาพแวดล้อมทั้งในน้ำทั้งบนน้ำมันเปลี่ยนไปหมดแล้วค่ะ

มันจะลอยไปทางไหนจะติดหรือไม่ติดอะไรยังไงมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ก็เลยไม่ทำดีกว่าเพราะว่าทำไปก็ไม่ได้อะไรนะคะ
ทีมข่าวเราไปคุยกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางหลวงนะคะ
เขาบอกว่าถ้าไม่เจอร่างเด็กคือทีมข่าวเราถามนะว่าผู้กำกับ
ถ้าสมมุติว่าไม่เจอร่างเด็กจริงจริงอะ
มันจะเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินคดีกับแม่เด็กไหม

คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพ
แต่ถ้าหาศพไม่เจอเนี่ยมันจะ

แล้วก็แจ้งความเท็จด้วยแต่ทีเนี้ยไอ้กรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างเด็กอะ

ผู้อำกับเงียบไปแป๊บนึงพี่อุ๋ย
หยุดคิดแป๊บนึงแล้วบอกว่ามันเป็นเรื่องของการสอบสวน
ตำรวจเองอยากจะได้พยานหลักฐานทุกอย่างให้ครบถ้วน
แต่ถ้าสมมุติไม่เจอร่างจริงนะ
อย่างน้อยที่สุดเลยเจอเสื้อผ้าของเด็กในวันที่ถูกโยนทิ้งน้ำก็ยังดี
แต่ถ้าไม่เจออะไรเลยจริงอะ
ก็ต้องทำสำนวนให้รัดกลุ่มและรอบคอบมากที่สุด
จะเป็นอุปสรรคไหมในการดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ เออมันก็น่าจะเป็นเรื่องของงานสอบสวนนะนะทางสอบสวนก็โง่ต้องทำให้มันครบอะไรเงี้ย นี่เราก็ต้องหาละ หา ถ้าเราได้เจอเสื้อผ้าวัตถุอย่างอื่นมันก็ อืม
จะมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างน้อยได้เจอเสื้อผ้าได้เจออะไรก็ดีใช่ไหมที่น้องใส่

ทีนี้หลังจากที่ตำรวจน้ำใช้เวลาค้นหาตลอดทั้งวันนะคะ
วันนี้เนี่ยภารกิจการค้นหายุติตอนบ่ายสามโมงครึ่ง
ก็เก็บของทั้งหมดขึ้นรถแล้วก็ขี่เรือกลับไปที่ท่าน้ำของวัด
วันนี้ก็ยังไม่เจออะไรเหมือนเดิม
ยังเท่ากับศูนย์อยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่ามันมีบทบาทเหมือนกันในช่วงหลังเนาะ

คือเขาจะยุติการค้นหาเด็กแล้วค่ะ

คือก่อนหน้านี้เขาก็มีทีมมางมค้นหาเด็กใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเนี่ยส่วนตัวคิดว่าคงจะยุติการค้นหาน้องแล้ว
ถามว่าทำไมไม่ค้นหาต่อหมดความพยายามแล้วเหรอ

เขาบอกจากการค้นหาตั้งแต่วันแรกแรกอะ
พ่อแม่เด็กก็ไม่ค่อยให้ความสนใจในการตามหาลูกเลย
คำตอบทุกครั้งที่ได้คือมีชายเสื้อเหลืองมาเอาไปมีชายเสื้อเหลืองมาเอาไป
จนสุดท้ายแม่เด็กสารภาพว่าชายเสื้อเหลืองไม่มีอยู่จริง
โอ้โห เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มาก

เราเองก็ไม่รู้เลยว่าตำรวจทำงานไปถึงไหน

แม่เด็กสารภาพอีกบอกโยนลูกทิ้งน้ำ
เราก็ให้แม่เด็กเขียนแผนที่จุดที่ทิ้งน้อง
เจ้าหน้าที่ก็ปูพรมค้นหากันชุดใหญ่

วันนี้คงเป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะที่พวกเราจะค้นหา
เพราะเราเกรงใจนักประดาน้ำ
เกรงใจเจ้าของรถแบ็คโฮที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย
เกรงใจชาวบ้านเกรงใจอาจารย์เจ
เกรงใจหมอหนึ่งเกรงใจทีมจิตวิทยา
เกรงใจสารวัตรแป๊ะเกรงใจเจ้าของรถแบ็คโฮ
เกรงใจผู้ใหญ่ประกอบและเกรงใจอีกนับร้อยคนที่เอ่ยชื่อออกมาไม่หมด

ส่วนมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมสำนักงานใหญ่ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เหมือนกันนะคะ
บอกว่าขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานที่มาร่วมวสี่ปฏิบัติการค้นหาน้อง
ที่ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างสูง
สิ่งใดผิดพลาดขาดตกบกพร่องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ครับ

ก็เหมือนเป็นเชิงในเนอะว่าอาจจะยุติการค้นหาแล้ว
สำหรับสำหรับทีมของมูลนิธินะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ของตำรวจอะไรเนี่ยเขายังทำกันต่อนะ

ที่ที่เขาต้องทำตามหน้าที่ของเขา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอดูภาพมุมสูงหน่อยนะฮะ ใช่ค่ะ
ของพื้นที่คลองแถวบ้านของเด็ก ตามคำสารภาพของแม่เด็ก หญิงสาว
วัยสิบเจ็ดปี เท่ากับว่าคลองท่อ นี่ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเว้าเข้าไปที่มีจอกแหนต
นั้นคือคลองท่อ ค่ะ ที่มีสะพานอะเห็นไหม

ซึ่งเจ้าหน้าที่ส่งไปตรวจพิสูจน์แล้วเพื่อจะรอดูว่าใช่ของเด็กหรือเปล่า นะฮะอืม
แม่น้ำท่าจีนแถวตรงนี้ที่อาจจะหลุดลอยมาหรือเปล่า
แม่เด็กบอกเอามาโยนทิ้งไว้ตรงคลองท่อเนี่ยค่ะก็ไม่เจออืม
เมื่อวานนี้ ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ ไปหาที่บ่อน้ำ
ฝั่งตรงข้ามบ้านของพ่อกับแม่เด็กนะฮะคือฉีกทีมไปหาอีกทีมหนึ่ง
มันจะมีบ่อน้ำอยู่แถวนั้นอยู่อีกบ่อหนึ่งค่ะก็ไม่เจออะไร
ไม่เจอใช่ไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เป็นคำถามเหมือนกับที่ท่านตั้งคำถามกันทุกวันนั่นแหละ ค่ะ
หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้ตกลง พูดความจริงหรือไม่อย่างไร
บอกจุดถูกหรือเปล่า ขวามือนั่นคือผ้าอ้อมที่เจอวันนั้นอะ
ก่อนที่วันต่อมาคือเมื่อวานจะบอกว่าโยนอืม
ไหมก็ไม่เจออะไร คำถามก็คือ ถ้า
คดีไปสู่ชั้นต่าง
แล้วไม่เจอร่างเด็ก อืม
พนักงานสอบสวนก็คือชั้นตำรวจของเธอเลยเนี่ย จะไปหลุดคดีในชั้นอื่นไหม

ท่านผู้ชมครับ เราไปคุยกับปู่ของเด็กมานะฮะวันนี้
ปู่ของเด็กนะครับพ่อของนายพอนะสามีของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
ซึ่งตอนนี้ในพอก็อยู่ในระหว่างการฝากขังอยู่ในเรือนจำนะฮะ
ที่ถูกแจ้งข้อหาที่เป็นคดีซ้อนคดีเรื่องการพาภรรยาที่เป็นหญิงสาวสิบเจ็ดปีเนี่ย
ไปค้าประเวณี ค้าประเวณี
ปู่ของเด็กชายวัยแปดเดือนบอกว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่มาก
หลังจากที่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนะครับเริ่มจะยุติการค้นหาเด็กกันแล้ว
ของเด็กบอกเข้าใจเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยลำบากค้นหากันมาหลายสิบวันแล้ว
ถ้านับตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่
เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทำกันอย่างสุดความสามารถแล้ว
ถ้าเป็นไปได้และถ้าหลานเสียชีวิตแล้วจริง
ปู่บอกอยากให้หลานมาเข้าฝันว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
จะได้ไปเอาร่างของหลานมาแล้วมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลได้
สุดท้ายถ้าเกิดหาหลานไม่เจอปู่บอกว่าปู่ก็เสียใจ
ก็จะพยายามทำใจว่าทำบุญวาสนากันมาเท่านี้
หรือถ้าหากหลานยังโชคดียังมีชีวิตอยู่
แล้วเขาไม่เอามาคืนไม่ปรากฏตัวไม่เจอเจอกันอีกเลย
ก็ขอให้หลานมีความสุขอยู่กับใครก็ได้
ขอให้เขาดูแลดีแล้วมีความสุขก็พอ
ครับแต่มันก็ไม่รู้จะทำไงครับ มัน คือว่าเขาก็ทำมา สุดความสามารถของเขาแล้ว
เขาก็ไม่ไหวแล้วครับคือว่าเขาก็ไม่ไหวแล้วมาหาที่ไร
ก็ไม่เจอไม่เจอ ถ้าพ่อไม่ไม่ได้มีโอกาสเจอน้องน้องอีกแล้วอะ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็คิดว่า บุญวาสนาเรามีแค่นี้ครับ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมท่านอธิบดีอายการเนี่ย
ท่านถึงก็บอกว่าฟังคำสารภาพหรือการพูดต่าง
ของแม่ของเด็กหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้แล้วเนี่ย
เหมือนกับเธอฉลาดในการตอบคำถาม

เพราะเนี่ยสุดท้ายเนี่ยยังไม่เจอ
ยังบอกว่าโยนทิ้งน้ำแล้วยังไม่เจอ
สุดท้ายไปถึงชั้นต่างแล้วจะไปหลุดคดีหรือเปล่า
จริงอายการเคยพูดไว้เหมือนกันนะว่า

ในแง่ของการทำคดี เพราะผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะไป
กลับคำให้การได้ตลอดใช่ไหมเหมือนกับมีคดียิงคนตายแล้วหาปืนไม่เจอ
ผู้ต้องหามันถึงบอกที่ซ่อนปืนไม่ตรงกันตลอดอะเห็นไหม
ซึ่งมันมีโอกาสยกฟ้องได้เหมือนกันนะถ้าเกิดสมมุติแล้วแบบหลักฐานไม่เพียงพออะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้โอ้โหมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาอันหนึ่งบอกว่าน่าจะมีเหล่ายูทูบเบอร์มาติดตามเหมือนกันนะ
เผื่อจะได้เห็นอะไรมากขึ้นยังไงมันจะคล้ายคล้ายกับคดีน้องชมพู่เลยอืม
มาแล้วค่ะ ยูทูบเบอร์มาแล้วค่ะ มาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะทั่วประเทศ
มาที่บางเลนนครปฐมเนี่ย นี่ค่ะมาอยู่ในเต็นต์นี้เลย
เกาะติดการค้นหาน้อง วัยแปดเดือน
นี่มันเหมือนตอนกกอกเลยนะที่มุกดาหารนะ
เหมือนเด๊ะเลยพี่อุ๋ยนี่คือเต็นต์อำนวยการนะ
เหล่าบรรดายูทูบเบอร์จากจังหวัดต่างมาเกาะติดทำข่าวค้นหาเด็กนี่แหละ ครับ
มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเขาบอกว่าปกติงานที่เขาทำเนี่ยคือไลฟ์รายงานข่าวภาคสนาม
ก็ทำทุกข่าวเลยทุกเหตุการณ์สำคัญข่าวคุณแตงโมเขาก็ไปทำ
โศกนาฏกรรมหรือว่าเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูเขาก็ไปทำ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาบอกคนสนใจดูเยอะ แต่กดถูกใจไม่เยอะค่ะพี่อุ๋ย
คือยอดวิวอาจจะเยอะแต่ยอดไลค์ไม่เยอะ คนดูสดเฉลี่ยแต่ละครั้งเนี่ยอยู่หลักพันต้น
คิดว่าสาเหตุน่าจะเป็นเพราะว่าแม่เด็กโกหกตลอดเวลาคนเลยเบื่อไม่อยากดู
ผมไปทำข่าวมาหลายหลายข่าว อ่าที่สำคัญเลยคนไม่ค่อย
ค่อยได้คนกดไลค์ให้น้อยถ้าเปรียบเทียบกับคดีของพี่แตงโมนิดาหรือคดีโส
ฆาตกรรมสามสิบแปดศพที่ผมไปอยู่มาเนี่ย คนก็กดไลค์ให้เยอะ
ค่าเฉลี่ยคนดูกับคนกดไลค์เนี่ยคือมันมันบาลานซ์กันอะ

น่าจะเป็นเพราะว่าการโกหกทางของแม่นี่แหละพูดตรงเลย
ก็จะทำให้คนเบื่อเบื่อหน่ายในการติดตามไม่มีความจริงสักทีอะไรอย่างนี้
ขณะเดียวกันทีมงานนายกธอมท่อซิ่ง
ก็ลงพื้นที่ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ

ถ้าต้องการใช้เครื่องสูบน้ำท่อซิ่งพญานาค

เขาบอกว่าถ้าต้องการจะสูบน้ำออกจากคลองจริง

สูบยังไงคือสูบทั้งคลองต้องสูบแม่น้ำด้วย
คืออาจจะต้องวางแผนในการกันพื้นที่

ซึ่งเขาบอกประเมินคร่าวเลยนะแบบ
ไม่ต้องละเอียดงบสี่ห้าแสน
ชาวบ้านไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้น
ทีนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านคลองท่อนะคะเขามีการส่งภาพภาพนี้ทีมข่าวดู
ยังไงฮะ เป็นภาพปริศนา ภาพถ่ายปริศนาภาพนี้ ไหน
ริมตลิ่งใกล้คลองท่อที่เขาบอกว่าใกล้กับจุดที่แม่เด็กโยนลูกลงน้ำ
เขาบอกว่าทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ในภาพนี้มีอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ อะไร
เขาบอกเหมือนเหมือนมากเลยเจ้าแม่ตะเคียนอุ้มร่างเด็กไว้
ทีมข่าวเราวงสีแดงอะไรมาให้หรือว่าวาดรูปให้ไหมคะ
มันต้องขีดเส้นให้ดูใช่ไหมมันดู
มันออกไหมพี่อุ๋ยเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ตรงไหนของภาพก่อนพี่อุ๋ยลองพินิษสิคะ
มันก็เหมือนเหมือนดิน เหมือนแถวนั้นใช่ไหม
มันคือกองดินเนอะคือถ้าสมมุติว่าดูไกลที่อาจจะเหมือนเห็นเป็นคนใช่ไหม
มันจะมีส่วนที่เป็นสีดำดำกลางกลางภาพไหมอันนั้นเป็นผมไหมพี่อุ๋ย
แถวนี้คือแถวคลองท่อเหรอ เขาบอกว่าตรงนี้คือจุดที่ใกล้กับจุดที่แม่เด็กบอกว่าโยนน้องทิ้งลงไป
แถวคลองท่อด้วย นี่ เจ้าแม่ตะเคียน อุ้มเด็ก
ต้องขีดเส้นเป็นรูปคนแบบนั้นใช่ไหมให้เหมือนคนอุ้มเด็กอะใช่ไหม

แต่เขามองว่าจะข้างบนก็ตรงสีดำก็จะเป็นผมหน่อย
ลงมาเป็นหน้าผากเป็นตาเป็นหน้าอย่างนี้ไหม

เป็นแขนเหมือนกับมีแขนที่ประคองรูปร่างคล้ายกับตุ๊กตาเด็ก
คือมิ้นท์มองหัวพอจะเห็นเป็นหัวได้บ้างนะ

ชาวบ้านเขาก็เลยวิภาควิจารณ์กันเยอะ
แต่ไม่รู้ว่าวิภาควิจารณ์ไปทางไหนบ้าง
บอกแค่ว่าเนี่ยดูสิดูสิมันเหมือนเจ้าแม่ตะเคียนอุ้มเด็กเนอะ
เหมือนกับสื่อความหมายว่าน้องอาจจะเสียชีวิตแล้วจริง
แล้วหาไม่เจอแล้วอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนแถวนี้อย่างนี้เหรอ

ท่านผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อย
ค่ะนี่หนึ่งมีนาคมแล้วอะเปลี่ยนเดือนใหม่แล้วนะ
ใช่ยังไม่เจอร่องรอยของเด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้เลยนะครับ

แม่ของเด็กจะใช้วิธีการไหนกันแน่

ถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้พูดจริงแล้วเธอไม่ได้เอาลูกมาโยนทิ้งน้ำในวันนั้นจริง ค่ะ

สารภาพว่าคืนวันนั้นก็คือคืนวันที่สี่กุมภาพันธ์ต่อเนื่องเช้ามืด
แล้วก็เช้าตรู่วันที่ห้ากุมภาพันธ์

มาชงนมให้ลูกอยู่สามรอบใช่ไหม

มีรอบตีห้านี่แหละ ลูกร้อง ก็พยายามกล่อมลูกนะอุ้มลูก แล้วก็หลุดมือ
ลูกเนี่ยหล่นตกพื้นแน่นิ่งไป เอาลูกมานอนที่ที่นอน
ก็หวังจะช่วยลูกดูลูกปลุกลูกให้ตื่นแต่ลูกไม่ตื่นลูกแน่นิ่งไปเลย

หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้บอกตอนนั้นสามีหลับอยู่
มีหลานสาวอายุสิบสองขวบของสามีอีกคนนึง
เธอบอกเธอไม่กล้าปลุกสามีไม่กล้าบอกสามี

กลัวสามีจะว่าจะทำร้ายเธอไม่รู้จะทำยังไงก็เลยอุ้มลูกไปโยนทิ้งแม่น้ำ

ก็คือคลองท่อที่อยู่แถวบ้านแล้วกลับมานอน

เช้าตื่นมาก็เนี่ยฮะหาเด็กกันไม่เจอก็อ้างไปนู่นไปนี่ไปนั่นเหมือนที่ท่านตามมาตลอด

บอกไม่เห็นบ้างบอกชายเสื้อเหลืองบ้างอะไรบ้าง
แต่ข้อมูลจากชุดสืบสวนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วได้มานะครับ
บอกว่าที่ตำรวจไม่เชื่อเลยแล้วก็เริ่มเค้นสอบจนสุดท้ายเนี่ยยอมรับสารภาพเนี่ย
มันมีหลักฐานการใช้โทรศัพท์มือถือของแม่เด็ก ตั้งแต่ตีสามนะฮะของเช้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์
มีการใช้สังคมออนไลน์ ซึ่งการใช้สังคมออนไลน์เนี่ยมันจะระบุพิกัดอยู่

ค่ะ จากนั้นข้อมูลเกี่ยวกับสัญญาณโทรศัพท์มือถือของแม่เด็กนะครับ
ช่วงตีห้าถึงหกโมงเช้ามีการใช้โทรศัพท์มือถือจับพิกัดได้ว่าอยู่แถวริมตลิ่ง
ใกล้กับแถวคลองท่อและแม่น้ำท่าจีน

จุดที่เธอบอกว่าเธอเอาไปโยนทิ้งตรงนี้

หลังจากหกโมงเช้าไปแล้วพิกัดโทรศัพท์มือถือของแม่เด็ก อยู่ที่บ้าน
แต่น่าคิดนะพี่อุ๋ยสมมุตินะสมมุติว่าทำลูกหล่นมือใช่ไหมแล้วลูกเสียชีวิตแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
ถ้าจะเอาลูกมาซ่อนหรือโยนอย่างนี้จะเอามือถือออกมาเล่นโซเชียลด้วยเหรอ

หมายถึงตอนตีห้าหกโมงที่ว่ามีการใช้โทรศัพท์มือถือริมตลิ่งใกล้เคียงกับคลองท่อกับแม่น้ำท่าจีน ช่วง

แล้วเธอบอกเธออุ้มลูกอีกรอบนึงเนี่ยคือตีห้าที่ว่ามาชงนมให้ลูกแล้วทำลูกหล่น
หล่นแล้วก็เอากลับมาดูที่ที่นอนเห็นแน่นิ่งไปไม่กล้าปลุกสามีเลยเดินออกไปแล้วก็เอาลูกเนี่ยไปโยนทิ้งน้ำ
ตรงนี้ตำรวจบอกคือพิกัดพิกัดของมือถือ

แต่พิกัดมือถือเนี่ยมันจับได้ว่าช่วงตีห้าถึงหกโมงเนี่ย
มันอยู่แถวริมตลิ่งจริง แล้วเธอบอกพอโยนลูกทิ้งน้ำเสร็จเธอก็กลับมาอยู่ที่บ้านใช่ไหม ค่ะ อ่า
ซึ่งหลังหกโมงเช้าพิกัดของมือถือของเธอเนี่ย

ซึ่งอันนี้ก็จะว่าตรงกับคำให้การไหม
ตรงกับคำให้การตอนหลังที่เพิ่งสารภาพ
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าตอนแรกที่บอกว่า
นอนแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ไม่เจอลูก
เห็นใครก็ไม่รู้มาอุ้มลูกไปใส่เสื้อ
เหลืองตำรวจบอกว่าพอไปตรวจโทรศัพท์มือถือตอนหลังแล้วเนี่ย ค่ะ
เริ่มไม่เชื่อแล้ว แล้วสุดท้ายถึงมายอมรับสารภาพไง อ่า อ่า อืม
แต่ปัญหาก็คือว่าโยนทิ้งตรงไหน นั่นน่ะสิ
โยนทิ้งจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
คือพิกัดที่ไปอยู่แถวริมตลิ่งอาจจะไม่ได้โยนทิ้งน้ำก็ได้ไง
อาจจะทำอย่างอื่นก็ได้ถูกไหมคะ

สมมุตินะคุณผู้ชมส่งมาบอกฝังหรือเปล่า

หรือให้ใครไปหรือเปล่านัดใครมาหรือเปล่า
มาอุ้มไปตรงนั้นแล้วก็เอาเด็กไป
เนี่ยฮะ มันคาดเดาไปได้หลายอย่าง
มีหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านเด็กนะฮะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่าโอ๊ยไปตรวจสอบแล้วกล้องมันเสีย
แต่จริงแล้วเนี่ยเราได้ข้อมูลจากทางชุดสืบสวนสอบสวนบอกว่า

กล้องมันจับภาพได้นะครับ
เป็นภาพแม่เด็กอุ้มเด็กออกจากบ้าน ตอนตีห้า นั่นนั่นไง
แล้วเดินกลับเข้าบ้านตอนตีห้าครึ่ง
ซึ่งก็มีพี่สะพ้ายของพ่อเด็กใช่ไหม ใช่

ว่าแม่เด็กออกไปแล้วก็กลับเข้ามาตอนช่วงเช้ามืดวันนั้นค่ะ
นี่ประดานะฮะเจ้าของกล้องวงจรปิด
ตำรวจแจ้งก็อาจจะเป็นยุทธวิธีกลวิธีของตำรวจนะนะ
บอกโอ๊ยกล้องมันเสียแต่ความจริงแล้วได้ภาพไปแล้วนะครับ
ส่วนการค้นหาในน้ำในคลองเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอเนี่ยนะฮะ

เส้นผมยังไม่เจอเลย นั่นน่ะสิคะ
ร่างกายชิ้นส่วนสักชิ้นยังไม่เจอ
เสื้อผ้าเด็กวันนั้นยังไม่เจอเลย
ชุดสืบสวนก็เลยเริ่มมองย้อนกลับไปถึงความเป็นไปได้
เป็นไปได้ไหมที่ไม่ได้โยนทิ้งน้ำ นั่นน่ะสิ
ฝังดินหรือเปล่าหรือให้ใครไปหรือเปล่า
ตำรวจชุดสืบสวนบอกว่า ไปสังเกตเจอเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ
ตั้งแต่วันแรกเลยนะฮะที่เขาแจ้งว่าเด็กหายเนี่ย
ถ้าดูจาก เล็บมือเล็บเท้าของแม่เด็กเนี่ย
มีคราบดินสีดำติดอยู่เป็นจำนวนมาก
ช่วงอันนี้วันแรกเลยนะที่เขาไปจุดทูบ
ให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางเพื่อให้เจอลูกเขาเนี่ย
มันอาจจะเป็นไปได้ไหมไปฝังดินหรือเปล่า
หรือยังไง เราก็ ลงพื้นที่ไปนะครับอยู่ตลอดนะครับ
วันนี้เราก็พยายามจะพิสูจน์ทราบในข้อสันนิษฐานต่างนะครับ

ระยะทางจากบ้านของพ่อกับแม่เด็กนะครับ
เพื่อจะไปถึงจุดแม่น้ำท่าจีน
ลองเดินสำรวจดูว่าเอ๊ะตามพงหญ้าต่าง
ตามจุดต่างมันจะมีร่องรอยตรงไหนไหม
ที่จะเป็นการขุดการฝังการซ่อนเด็ก

แต่เอาจริงนะสภาพพื้นที่มันก็เปลี่ยนไปเยอะนั่นแหละ
มันก็เหมือนในน้ำอะเพราะเราตามข่าวมาตลอดใช่
ตำรวจบางจุดไหนที่แบบโอ้โหมันรกจริงก็ให้แบ็คโฮลมาขุดก็มีนะ
จริงแล้วใช้เวลาแค่ถ้าเอาตามที่ตำรวจบอกว่าเห็นในกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ

ห้าครึ่งแปลว่าใช้เวลาขุดอะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะพี่อุ๋ย
คือถ้าขุดได้ไม่ลึกมากมันก็น่าจะเจอ
นั่นน่ะสิคะคือหมาดมกลิ่นแล้วเราเอาหมาสุนัขตำรวจมาด้วยใช่ไหมอะ

หรือแม่เราก็ไม่รู้เขาอาจจะขุด
นี่เห็นไหมซ้ายมือตอนที่เอาแบ็คโฮลมาถางย่ามาเคลียร์พื้นที่อะ

แต่วันนั้นเจ้าหน้าที่ก็ยอมรับว่า
เห็นข้างนอกเนี่ยคิดว่าไม่เท่าไหร่
ไล่ขุดไปไล่เคลียร์พื้นที่ไปมันลึกมันลึกมันลึก

โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับ

แล้วพื้นที่แถวนี้ดินแข็งด้วยนะฮะ มันน่าจะยากมากในการขุดดินฝังอะ
มันไม่ได้ขุดง่ายง่ายนะฮะ ใช่ค่ะแล้วโอ้โหเวลาผู้หญิงคนเดียวเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงมันมันยากนะ
นี่มันแข็งแบบนี้ บางจุดแทบจะเหมือนปูนด้วยซ้ำมันเคยเป็นโรงงานเก่าอะ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นข้อสันนิษฐานว่าเออเอาลูกไปฝังหรือเปล่า
มันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าพื้นที่มันก็ไม่ได้ง่ายมากนัก
ไปฝังตรงไหนแล้วถ้าจะฝังจริงมันต้องเป็นดินร่วนหน่อยนะ อ้าว
ทีนี้วันนี้ที่เขาหากันในน้ำในคลองกันแบบสแกนกันหาแบบโอ้โห
ทุกพื้นที่ทั้งบนน้ำใต้น้ำ ก็สืบเนื่องมาจากแม่ของเด็กเนี่ยยอมรับ ค่ะ
กับทางผู้สื่อข่าวของทางช่องสาม ของทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์ ค่ะ
ก็คือคุณวิพาดานิ่มทองนะฮะ ก่อนที่เธอจะแจ้งไปยังตำรวจ
ตำรวจก็นำมาสอบปากคำต่อแล้วแม่เด็กก็ยอมรับสารภาพเหมือนกับบอกบอกกับสื่อมวลชนนั่นแหละ
วันนี้ทางคุณวิพาดานะฮะ เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนเรียกเธอไปสอบปากคำอีกครั้ง
โดยตำรวจขอเน้นหนักเรื่องคำให้การของแม่เด็ก ว่าตกลงแล้วเนี่ย
จะเชื่อถือได้หรือไม่ การเค้นสอบก็สอบอย่างละเอียดถึงความเป็นไปได้
และความน่าเชื่อถือจากคำสารภาพของแม่เด็กหรือเป็นไปได้ไหมที่ไม่ได้โยนทิ้งน้ำ
แต่เอาเด็กไปฝังหรือเอาไปอำพรางที่อื่นคุณวิพาดาผู้สื่อข่าวของทางช่องสามนะครับ
บอกว่าตัวเธอก็ไม่รู้หรอกว่าแม่เด็กพูดจริงหรือโกหกแต่เธอก็ทำตามหน้าที่
เมื่อแม่เด็กบอกว่าไว้ใจเธอบอกกับเธอแบบนี้เธอก็แจ้งตำรวจไปแล้ว ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำต่อ อืม
ตำรวจก็จะให้ออยเนี่ยคอยถามในสิ่งที่เขาสงสัยเพราะเขาหาไม่เจอ
ในสิ่งที่ตำรวจสงสัยมันมีบางประเด็นที่ว่าอาจจะมีการฝังดินหรือเปล่า
เพราะว่าออยก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเลือกว่าจะฝังดิน
ทำไมตำรวจคิดประเด็นนั้นทำไมทำไมพี่ถึงคิดฝังดิน
เขาบอกว่าที่เล็บของน้องดำในช่วงวันเกิดเหตุ
ตอนเรามาทำงานอะเนอะเราอยู่ในที่คุกฝุ่นอะไรอย่างเงี้เล็บเราก็ดำเหมือนกัน
เราก็เลยแบบเอ๊ะมันใช่เหรออะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็ถามคำนึงว่าคุณแน่ใจใช่ไหมว่าเด็กไม่โกหกคุณ
เราก็เลยบอกว่าเราไม่รู้ว่าเด็กจะโกหกไหมเราไม่รู้จริง
เรารู้แค่ว่าเด็กพูดอะไรกับเราเราบอกตำรวจไปหมด
สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ว่าเด็กโกหกไม่โกหกไหมเป็นหน้าที่ตำรวจ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านหินมูลนะครับผู้ใหญ่ประกอบศิลารัฐนะครับ
บอกว่าที่ตำรวจสงสัยว่าแม่เด็ก อาจจะไม่ได้โยนลูกลงน้ำ
แต่ฝังอำพลางแทนเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้
เพราะหาในน้ำทั้งหมดแล้วยังไงก็หาไม่เจอ
แต่การฝังอำพลาง ผู้ใหญ่บ้านบอกมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างน้อยอยู่เหมือนกัน
เพราะสภาพดินในพื้นที่เป็นดินแข็ง แล้วพื้นบางจุดก็เป็นปูนของโรงสีเก่า
สิ่งที่ต้องเร่งพิสูจน์ณขณะนี้โดยเร็วที่สุดเนี่ยผู้ใหญ่ประกอบบอกว่ายังไงรู้ไหม
ก็คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าแม่เด็กสารภาพเนี่ยพูดจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแต่มันไม่ง่ายดิพี่อุ๋ย

หินด้วยครับเพราะก่อนเป็นโรงสีเก่า ใช่พื้นปูน เป็นโรงสีเก่า ถึงแม้มันจะใกล้บ้านที่สุดใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นบริเวณนี้ล่ะ ใช่ครับ เออผมว่ามันโล่งไป ใช่ถ้าเป็นเราเราไม่มาตรงนี้หรอกมันโล่ง มันโล่งไป ที่ไปสอบ

ถ้าเราหาตรงนี้มาเจอเราก็ต้อง เอาไป ทำให้หายสงสัย

วันนี้ก็เหมือนกับที่เธอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเย็นเมื่อวานใช่ไหม

เธอบอกเธอจะให้สัมภาษณ์เป็นครั้งสุดท้ายแล้วจากนี้ไปให้ไปตามความคืบหน้า
หรือถามทางคดีอะไรเนี่ยถามกับตำรวจก็แล้วกัน

แม่ของเด็กที่ถูกแจ้งข้อหาไปสามข้อหานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือเรื่องประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพแล้วก็แจ้งความเท็จ
ซึ่งตำรวจนำตัวไปฝากขังกับศาลเยาวชนเนื่องจากอายุสิบเจ็ดปีได้ประกันตัวออกมา
เมื่อวานนี้แม่ของเด็กไปรายงานตัวกับผอสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครปฐมนะครับ
เป็นการรายงานตัวครั้งแรกหลังจากตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
และมีกำหนดต้องไปรายงานตัวอีกครั้งวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะครับ
อะ ทีนี้อีกหนึ่งข้อสันนิษฐานที่ชาวบ้านเขาก็พูดกันเหมือนกันนะคะว่า
ถ้าไม่ได้โยนทิ้งน้ำไม่ได้ฝังไม่ได้เอาให้คนอื่นหรือใครเอาตัวไป
ถ้าเกิดสมมุติเอาเด็กไปวางทิ้งไว้จริงไม่ได้โยนลงไปในน้ำ
แล้วมันมีสัตว์เลื้อยคลานมากัดมาแทะลากน้องไปกิน
หรืองูเงออะไรอย่างนี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
วันนี้นักข่าวเราไปพิสูจน์ลงพื้นที่เลยคุณผู้ชมลองไปดูค่ะ
คุณผู้ชมครับจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นป่าที่อยู่ใกล้กับจุดที่ นางสาวนออ้างว่านำลูกของตนเองนะฮะมาโยนลงน้ำทิ้งไว้เนี่ยห่างจากจุดที่เขาอ้างว่าเอาลูกมาโยนทิ้งไว้เนี่ยประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
ซึ่งป่าตรงนี้เนี่ยเป็นป่าที่รกร้างพอสมควรนะฮะจากข้อมูลของชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ตรงนี้จะมีตัวเงินตัวทองรวมถึงงูหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆเนี่ยอยู่จำนวนมาก
สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้มีการนำน้องขึ้นมาจากน้ำมากัดมาแทะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีชิ้นส่วนหรือว่าเสื้อผ้าอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง
แต่ว่าจากการสำรวจของผมที่เดินทางมาสำรวจตั้งแต่เมื่อวานรอบนึงแล้วจนวันนี้เนี่ย
ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใดนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่ากลิ่นเหม็นหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ
จากการให้ข้อมูลของชาวบ้านนะครับคุณผู้ชม
บอกว่าพื้นที่ตรงนี้มีงูสัตว์เลคานเนี่ยฮะ
ที่จะอาศัยอยู่ตามโพรงเนี่ยเยอะเลยทีเดียว
วันนี้เนี่ยผมก็เข้ามากับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่อีกด้วย
ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะ

ก็มันก็มี คิดไหมว่า

สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้อาจจะคาบน้องขึ้นมา
ก็คุยกับทีมงานเหมือนกันว่า

ก็เหมือนสมมติฐานนะว่าอาจจะมีตัวเงินตัวทองเนี่ยลากขึ้นมาแล้วก็
ซึ่งเราเดินเราเดินเท้าเนี่ยคือมันจะมองไม่เห็น
ทางสารวัตรกำนันเนี่ยเขาก็เลยเอาเอารถแคคโฮล

ปกติแล้วเวลาตัวเงินตัวทอง

ที่อยู่บริเวณนี้ มันจะอาศัยอยู่ลักษณะพื้นที่เป็นเป็นลักษณะยังไงอะพี่
เรื่องอาศัยอยู่ผมไม่แน่นะแต่ว่าเนี่ยสมมติว่าเป็นโพรงๆเงี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นโพรงเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ อ่า ครับ ครับ อืมเป็นโพรงนี่นะลักษณะเป็นโพรงอย่างนี้เลยครับ ใช่ใช่ เนี่ยเนี่ย ลักษณะเนี่ยมันเป็นโพรงแล้วก็ตรงนี้เข้าไปเลยเนี่ย มันก็น่าจะเหมือนว่า มันซอกแซกเข้าไปหากินอะไรประมาณเนี้ย อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้เรามาหากันรอบหนึ่งแล้วแหละกับพี่ผู้ใหญ่กับอะไร

อันนี้เป็นการสันนิษฐานของเราชาวบ้าน
ใช่สันนิษฐานกับพวกชาวบ้านพวกผู้ใหญ่พวกอะไรอย่างนี้

คือเรื่องของเรื่องคือหาตรงนั้นไม่เจอไงก็ คิดว่าไง อืม ครับ
แต่ก็ไม่ได้ว่าทุ่มมาว่ามันจะลากไปร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออะไร
นี่ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ท้ายที่สุดแล้วผลจะเป็นยังไง
ชาวบ้านทุกคนผมเชื่อว่ารอฟังคำตอบอย่างชัดเจนจากเจ้าหน้าที่อยู่นะฮะ
นี่เป็นบรรยากาศสดภายในป่าที่เกิดขึ้น
ตรงจุดที่บริเวณแม่ของเด็กอ้างว่านำเด็กมาทิ้งไว้บริเวณนี้ครับ